สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ

ดังนั้นในระยะนี้ใครจะเดินทางท่องเที่ยว
ทำกิจกรรมกลางแจ้งข้อมูลสภาพอากาศนั้น
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นที่ต้องตรวจสอบ

ภาพแรกที่เราจะได้ชมกันเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มท้องฟ้าเมืองไทยช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
พบว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตานะครับ
มีกลุ่มก้อนเมฆธรรมดาแล้วก็กลุ่มเมฆฝนปกกลุ่มในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยครับ
และจากการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
ก็พบว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงเน้นตกจุดเดิม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมา
จนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนกลาง

ในบริเวณพื้นที่ตามแนวตอนกลางของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคล่างตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ฝั่งตะวันออก
ในระยะนี้ฝนอาจจะตกเพิ่มแล้วก็ตกชุกบางจุด
มีหลายจุดละทีเดียวนะครับที่ต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าฝนตกชุกหลายวันจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา

นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออก

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ

บริเวณทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
คลื่นยังคงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

เพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งไป

ยังเป็นเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกลุ่ม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะนี้เองยังคงเหนียวนำเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ก่อตัวในบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
ความกดอากาศต่ำนี้เกิดจากการสลายตัว
จากพายุนิดานะครับที่เคลื่อนที่ถล่มฮ่องกง

แต่ก็ยังถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
เพราะว่าขณะนี้เองจากการตรวจสอบครับ
บริเวณนอกชายฝั่งทางตอนล่างประเทศจีน
ก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่ง

ก็จะมีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ซ้ำรอยพายุลูกเดิมนะครับ
ซึ่งการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณดังกล่าวนั้น
ก็จะสามารถหอบเอากลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้
พัดเข้าสู่บริเวณดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เพิ่มสถานการณ์ฝนในบริเวณดังกล่าวให้เพิ่มขึ้น
อย่างต่อเนื่องต่อไป สามถึงสี่ วัน

ต้องตรวจสอบข่าวสารภัยพิบัตรในพื้นที่ด้วย
แต่การตรวจสอบข้อมูลนั้นต้องตรวจสอบให้รอบครอบหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีข้อมูลหลายอย่างที่ออกมาตามโลกออนไลน
แล้วก็เป็นข้อมูลเท็จอย่างคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ
คลิปวิดีโอคลิปนี้เนี่ยนะครับได้มีการเผยแพร่ในวงกว้างในโลกออนไลน์ครับ
โดยระบุว่าเป็นเหตุการณ์เขื่อนแยงซีเกียงแตกที่ประเทศจีน
ภาพเหตุการณ์ในคลิปเผยให้เห็นภาพน้ำทะลักทั่วเมืองพัดสิ่งเศษซากต่างๆเนี่ยนะครับ
รวมไปถึงรถลอยไปกับกระแสน้ำ
หลายคนตั้งคำถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จริงหรือไม่
ทำไมไม่มีสื่อใดรายงานถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นครั้งนี้เลย จากการตรวจสอบนี้นะครับแท้จริงแล้วคลิปในเหตุการณ์นี้เป็นคลิปเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหว
มูลนี้ไม่เป็นจริงแต่อย่างใดนะครับ
ดังนั้นการติดตามสภาพอากาศรวมไปถึงภัยพิบัตรต่าง
จากโลกออนไลน์นั้นต้องรอบครอบแล้วก็ระมัดระวัง

และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ